จะมีดราม่าปนมาหรือเปล่านะคะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีกระแสข่าวเมาส์เล็ดลอดออกมา
ว่ามีแฟนเด็กหนุ่มรุ่นน้องคนนึง

แตงโมแล้วก็หนุ่มนิกนะคะคุณผู้ชม
ล่าสุดสาวแตงโมนิดาก็ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอสั้น
พร้อมกับใช้แอปพลิเคชันหน้าเล็กตาโต
ยืนยันว่าตัวเธอเองเนี่ยไม่ได้ท้องอย่างที่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้นะคะ

เอามาเป็นรวมเป็นเรื่องเดียวกันได้นะ
ซึ่งในคอมเมนต์นี้ก็มีหลายคนเข้ามาขำบ้าง

แต่ยังไม่เห็นว่าจะมีใครเข้ามาตำหนิหรือต่อว่าอะไรนะคะ
เอาเป็นว่าสาวแตงโมเขาอยากให้ทุกคนมีรอยยิ้มแหละ
ดเรื่องดราม่าเรื่องท้องไม่ท้องเนี่ยไม่จริงนะคะ
แต่ว่าหันมางดรับถุงพลาสติกกันดีกว่า
อันนี้แตงโมบอกว่าฝากไว้ให้คิดนิดนึงนะคะ
และนี่ก็คือเรื่องราวในวงการบันเทิงตั้งแต่ต้นสัปดาห์
เอามาฝากคุณผู้ชมนะคะพี่ค่ะ

ไม่งดรับถุงไม่งดรับถุงพลาสติก
ก็ยืนยันนะไม่ได้ท้องนะคะคุณแตงโมนะคะ
ตอนนี้มีความสุขดีมีแฟนน่ารักด้วยนะคะ ใช่แล้ว